เอามาดูต่อกันที่คนนี้กันบ้างดีกว่า
เมื่อก่อนเขามาเป็นแพ็คคู่เหมือนกันนะคะ

เราจะพูดถึงพี่โน๊ตนัฐกาลนั่นเอง

ก็ยังหน้าเด็กหน้าเป๊ะเหมือนเดิมเลยนะฮะ
ดูอย่างนี้นะคุณตอนนี้ลูกสองแล้วด้วยนะจ๊ะ

อยากเป็นนักร้องตามรอยคุณแม่ด้วย
ส่วนตัวเธอเองเนี่ยแม้ว่าจะมีครอบครัวแล้ว

มีผลงานเพลงคู่กันกับตูนอีก

มากันเป็นแพ็คนะคุณเออนี่แหละก่อนหน้านี้
เห็นว่าเพิ่งมีมินิคอนเสิร์ตย้อนวัยไปด้วยค่ะ
เดี๋ยวไปฟังพี่โน๊ตหน่อยละกันนะคะ
คอนเสิร์ตจะเกิดขึ้นได้จริงหรือเปล่าค่ะ

แล้วก็เขาจะถามแบบอาชีพในฝันอะไรอย่างนี้ว่า

เขาจะตอบมาช่วงนึงแล้วว่าแบบ

เคยดูมิวสิกวีดีโออะไรอย่างนี้ค่ะ

ชอบแต่ว่าชอบแก๊พิงมากกว่าแม่มาก
อย่างนี้เรียกได้ว่าลูกไม้ตกใต้ต้นพอดีเลยนะคะ
ก็เห็นคุณแม่เป็นไอดอลก็เลยอยากจะเป็นนักร้องตามคุณแม่ค่ะ
เดี๋ยวรอดูนะคะว่าจะมีผลงานของน้องให้ได้ติดตามหรือเปล่านะคะ